ถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเป็นยุคของเขาเรียกว่ายาน
คนมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีจักรยานไฟฟ้า
บ้านนี้ก็มีคุณผู้ชมฮะ จอดแล้วก็จอดไว้ในบ้านนะ
เสียบชาร์จไว้ด้วยแล้วออกไปนอกบ้าน
เพื่อนบ้านโทรมาบอกไฟไหม้
โอ้โหทั้งเพื่อนบ้านทั้งดับเพลิงต้องลากสายยางมาฉีด
นี่บ้านเลขที่ครับเจ็ดศูนย์สองครับเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละฮะ ชื่อหมู่บ้านในฝันสามนะ ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ไงเขียนว่าบ้านในฝันแต่ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่อยู่ในฝัน
ฉันไม่อยากให้ไฟมาไหม้บ้านฉัน ถ้าอยู่ในฝันก็ฝันร้ายอะ
ดอมไอ้สภาพเดิมเป็นไงวะน่ะเหลือแต่โครง เหลือแต่โครงแล้วอะ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งดูสิต้องฉีดไปยังฝ้าเพดานเลยอะ
หมู่บ้านนี้อยู่ในอำเภอเมืองสระบุรีครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะ
ไฟลุกไหม้รุนแรงเลยบริเวณหน้าบ้านครับแล้วก็ตอนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงเนี่ย
ก็ตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ค่อยเริ่มฉีดน้ำดับไฟแบบนี้
แต่ระหว่างฉีดเนี่ยก็มีเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะเปลวไฟนี่ลามไปถึงรถเก๋งด้วย
คือที่ชาร์จเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้า แต่ไฟมันไปติดเอารถเก๋งด้วย
มีกระบะด้วยที่จอดอยู่หน้าบ้านอีกหนึ่งคัน ตรวจสอบหลังจากเปลวเพลิงสงบแล้ว
นอกจากยานพาหนะที่เสียหายเนี่ยหน้าบ้านในบ้านมีบางส่วนก็เสียหายไปด้วยครับเกรียมฮะ
โอ้โหนี่มัน โอ้เสียหายเยอะเลยเนี่ย เกรียมหมดเลย เจ้าของบ้านคือพี่ผกามาศครับ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุตอนเที่ยงเมื่อวานเนี้ยเธอกับสามี เอารถจอดไว้ที่บ้านนะ
ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรแล้วออกไปทำธุระสักพักเพื่อนบ้านโทรบอก
พี่ปากกามาศไฟไหม้บ้านพี่อะ ตอนนั้นเธอยังไม่รู้เลยไปไฟไหม้ตรงไหน
แต่หน้าบ้านเนี่ยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะครับเพราะว่าสามีเธอเนี่ยชอบประดิษฐ์

อ๋อผมมาเสียบชาร์จแบตของจักรยานไฟฟ้าทิ้งไว้ พอไปดูในที่เกิดเหตุเบื้องต้นเราก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะไอ้แบตนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ มาลัดวงจรครับ แล้วก็ลามเลยทำให้เกิดไฟไหม้เดี๋ยว ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบแล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ อื อืม ค่ะ เดี๋ยวข่าวนี้ผมขออนุญาต
คุยหน่อยคือผมไม่แน่ใจว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนที่พี่เพิ่มรถจักรยานไฟฟ้า
หรือว่ารถไฟฟ้าอะไรมาในบ้านเนี่ยพี่ได้เปลี่ยนหม้อแปลงไหม อืม
คือพี่จะต้องเปลี่ยนขนาดหม้อแปลงนะครับหนึ่ง
แล้วมิเตอร์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะ นะครับผมไม่แน่ใจว่าพี่เปลี่ยนหรือยัง ค่ะ
ถ้าพี่เปลี่ยนแล้วก็ต้องหาสาเหตุอื่น
นะครับปัจจุบันที่ดอมบอกใช่ไหมรถยนต์ไฟฟ้า
หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างกำลังได้รับความนิยม
ดูกำลังไฟด้วยนะครับ ดูกำลังไฟที่บ้านท่านใช้ปกติเดิมเนี่ย เออใช่
มันเป็นหม้อแปลงขนาดนึงนะแต่พอท่านจะต้องชาร์จรถไฟฟ้า
จะเป็นรถจักรยานรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ไฟฟ้า
ก็ตามแต่ปรึกษาการไฟฟ้าสักนิดนึง
ผมว่าคุณจะต้องเปลี่ยนหม้อแปลงกับเปลี่ยนมิเตอร์นะครับ